เป็นวันหยุดที่ฝนนั้นลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว
อย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับผลพวงก็เนื่องมาจากเป็นช่วงเวลา
มีความรุนแรงลดลงจากช่วงที่ผ่านมาดังนั้น
ใครที่จะเอาเรือเล็กออกจากทะเล
ไปแถวบริเวณทะเลอันดามันบางช่วงบางตอน
สามารถออกได้นะครับแต่ว่าจุดที่มีฝนตกก็
จะต้องระวังว่าคลื่นก็ยังคงมีความสูงอยู่
เป็นจุดที่มีการก่อตัวของแนวฝน
ถือว่าเป็นจุดที่มีฝนตกหนักตกชุก
ตอนนี้จะสังเกตว่าเลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่

ก็พบว่าจะมีโอกาสที่จะถูกเหนียวนำลงมานะครับ

คือช่วงประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับจะมีการก่อตัวของพายุ
ปริมาณฝนภาพรวมแล้วยังคงไม่มากเท่าไหร่
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ
จนถึงช่วงวันอาทิตย์ก็จะสังเกตว่า
ส่วนเมืองไทยของเราก็ยังคงโล่งนะครับ

แต่ถ้าหากเราคำนวณต่อไปก็จะพบว่า
จุดที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็มีอยู่
บ้างบางจุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาค

จะพบว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

ใครที่จะใช้รถใช้ถนนในช่วงเย็นก็อาจจะต้องระวังกันหน่อย
แต่ว่าภาพรวมแล้วปริมาณฝนที่ตกลงมาน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วแน่นอนนะครับ

นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแบบนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ